มาดูเรื่องของการทำอนาจารย์เด็กนะครับ
เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยเก้าขวบเนี่ย
เข้าแจ้งเรื่องต่อผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านก็เอาเรื่องนี้ไปบอกทางนายอำเภอ
นายอำเภอก็สั่งให้ประหลัดอำเภอกับตำรวจ

แล้วก็ไปควบคุมตัวของชายวัยห้าสิบปี
ซึ่งกระทำอาณาจารย์เด็กหญิงเก้าขวบ
ชายวัยห้าสิบปียอมรับบอกว่าทำจริง
แต่เด็กหญิงสมยอมเพราะเด็กหญิงรักผม

คดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้
ทางประหลัดอำเภอรวมถึงตำรวจของสพพระพลาชัยที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย
เขานำกำลังเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
หลังจากได้รับแจ้งจากลูกบ้านแห่งหนึ่งในตำบลป่าซินที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
บอกว่าหลานของพวกเขาและเธอคือคุณตาคุณยายเนี่ย

บอกว่าหลานวัยเก้าขวบเป็นเด็กหญิงนะคุณนะ
ถูกนายประวิทย์อายุห้าสิบปีนะครับกระทำชำราว
และกระทำชำราวบ่อยครั้ง
ทีนี้ครับตายายก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านและก็เจ้าหน้าที่
หลังจากที่หลานถูกล่อลวงไปขืนใจในกระท่อม
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่
แล้วก็ไปควบคุมตัวนายประวิทย์มาที่โรงพักนะครับ
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวนายประวิทย์ผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยละเอียด
นายประวิทย์บอกว่าเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ก็ย้ายกลับมาอาศัยอยู่กับลูกชายในหมู่บ้านที่บุรีรำได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาเด็กหญิงผู้เสียหายคือเด็กหญิงเก้าขวบ
กับเพื่อนจะมาเล่นแถวกระท่อมบ่อยครั้งก็เจอกันบ่อยครั้งนะฮะ
กระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
นายประวิทย์อ้างว่าขณะนอนอยู่ในบ้านอยู่ในกระท่อมขออภัยอยู่ในกระท่อม
เด็กหญิงวัยเก้าขวบได้เข้ามาหาที่กระท่อม
จากนั้นนายประวิทย์ชักชวนเข้าไปในกระท่อม
แล้วก็ลวนลามลงมือขืนใจ
แต่อ้างบอกว่าเด็กหญิงวัยเก้าขวบชอบผม
ยินยอมให้ผมเด็กรักผม
ฟังเสียงของนายประวิทย์เขาอ้างหน่อยครับ
แล้วไงต่อไป
ผมก็ไม่รู้ว่าเด็กมาชอบผมนะแรก จะชอบตา

กระท่อมกระท่อมข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้าน

คืออ้างหน้าตาเฉยเลยบอกว่าไม่ได้ล่อลวงหรือบังคับครับ
แต่เด็กมันหลงรักผมก็เข้ามาเอง
เด็กเก้าขวบเองเนี่ยนะคะคุณลุงก็ห้าสิบแล้วนะคะ ครับ
แต่ว่าตากับยายของเด็กหญิงผู้เสียหาย

บอกว่าพ่อกับแม่ของเด็กหญิง

วันเกิดเหตุเห็นหลานสาวมีอาการผิดปกติ
ก็เลยเค้นถามจนกระทั่งรู้ความจริง

แล้วก็เชื่อนะครับว่าหลานสาวถูกล่อลวง

ที่เด็กจะไปหลงรักคนแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ลงโทษ

เพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุกับเด็กคนอื่นอีกนะครับ
คุณตาคุณยายโกรธมากเลยบอกว่าถ้าหลานจะรักเขานะ
ก็หมายถึงว่ารักในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคุณลุงเป็นคุณตาเลยแหละ
คงไม่ได้รักในฐานะที่อยากจะไปมีอะไรด้วยล่ะฮะ
ก็เชื่อว่าถูกล่อลวงถูกบังคับครับ
ขณะที่ครูประจำชั้นของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดี
คุณครูก็กังวลว่าลูกศิษย์อาจจะตั้งคันก่อนวัยอันควร
เพราะว่าเด็กโตไวเริ่มมีประจำเดือนแล้วด้วย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
เป็นห่วงอนาคตของเด็กมากนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานทีมสหวิชาชีพสอบปากคำเด็กหญิงผู้เสียหาย
แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

ทั้งนี้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนายประวิทย์ผู้ก่อเหตุ สาม ข้อหานะครับ
ก็คือกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
พาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีเพื่อไปการอนาจารย์
แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบีดามารดาผู้ปกครอง
หรือว่าผู้ดูแลก็โทษหนักนะฮะ